คดีของ พ่อปู่ฤษีนะฮะฤษีตาไฟที่ศรีสะเกด
เดี๋ยววันนี้แพทย์จะมาชี้ให้เห็นเลยว่า
ตกลงคนที่พิการแขนขาลีบเป็นโปรลิโอเนี่ย
สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ไหม
แต่ว่าเราย้อนคดีให้ดูก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงยี่สิบห้ายี่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมานะฮะ
มีครอบครัวหนึ่งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ที่ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สพเมืองศรีสเกตนะครับ
บอกว่าลูกสาวคนเล็กที่อายุสิบเจ็ดปีของเขานะฮะ
ถูกนายสุรสิทธิ์พลศักดิ์ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเป็นร่างทรงปู่ฤษี
หรือว่าปู่ฤษีตาไฟ
ข่มขืนกระทำชำราวลูกสาวของเขาในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง

ทั้งคืนเนี่ยข่มขืนลูกสาวเข้าไปสี่ครั้งด้วยกัน

มีผู้ชายชื่อนายทวีเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน

บอกว่าเนี่ยมีเคราะห์ต้องไปสะดอกเคราะห์

นายคนนี้คือนายสุรสิทธิ์หรือว่าฤษีตาไฟนะครับ

ทีนี้บอกว่าไม่มีใครไปด้วย

คือพูดจนทางบ้านเขาเชื่อโน้มน้าวจนเชื่อ
ก็เลยปล่อยให้ลูกสาวคนเล็กไปคนเดียว
ไปกับผู้ชายชื่อนายทวีแล้วก็นายสุรสิทธิ์
ที่เป็นร่างทรงฤษีตาไฟ

ปรากฏว่าลูกสาวเขาหายไปคืนนึง

ถูกนายสุรสิทธิ์หรือว่าฤษีตาไฟข่มขืน
ครั้งด้วยกันเขาก็เลยไปแจ้งความเอาไว้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ก็เดินทางไปที่บ้านของนายสุรสิทธิ์
หรือว่าปู่ฤษีนะครับก็ไปเจอแม่นะ
บ้านอยู่ที่หมู่บ้านละทายอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสเกต
แม่บอกว่านี่ก็ยังไม่กลับบ้านเหมือนกันลูกชายของเขาเนี่ย
หายไปตั้งแต่ยี่สิบหกสิงหาคมนะครับแต่ไม่เชื่อว่าลูกจะไปข่มขืนใครได้
เพราะว่าเป็นโปรลิโอพิการแขนขาลีบมาตั้งแต่เด็ก
ช่วยเหลือตัวเองเนี่ยยังแทบไม่ได้เลย
เวลาไปทำพิธีต้องมีคนมารับไปมาแบกไปนะอ่า
แล้วก็รู้แค่ว่ามีนายทวีเนี่ยมารับลูกชายไป
ไปทำพิธีสะดอกเคราะห์ให้ชาวบ้าน จ้าได้ยินข่าวนี่ก็แม่นี่เมื่อยเลยมื้อเช้า
เป็นลมเลย โทรไปมื้อเช้าก็ก็บ่รับ เป็นห่วงเป็นห่วงแฮงค่ะ เป็นห่วงลูก เข้าห้องน้ำก็อุ้ม กินข้าวก็ป้อน ไปเยี่ยว
ว่าเขาใส่ร้ายเฮาโอ้เพิ่นเป็นร่างเป็นคน
เขาส่งฮือแต่ก่อน อืม เออหลวงปู่หลวงปู่เพิ่นลวงไปนี่ล่ะเพิ่นมาเขาส่งมาให้ซอยเหลือ
คนซอยเหลือที่บ้านที่เขาเดือดร้อนมาสามารถ

คนเขามาเบิ่งดวงเบิ่งหยังจังสิก็อันเบิ่งให้เขาธรรมดา
ก็เนี่ยชาวบงชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าไม่น่าทำได้
ใช่ไหมเป็นโปรลิโอแขนขาลีบ
กระทั่งวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมครับ
หลังจากที่ครอบครัวเขาแจ้งความไว้ยี่สิบแปดสิงหาคม
นายสุรสิทธิ์นะฮะ ปู่ฤษีตาไฟก็มามอบตัวนะฮะ
โดยมีผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
นี่ฮะก็ให้ขี่หลังมาอย่างนี้เลย
เพื่อให้เห็นว่าโอ้โหเดินยังแทบไม่ไหว

แต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่สอบสวนแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา
กลอุบายหลอกลวงพรากเด็กและข่มขืนเด็ก
อายุ ต่ำกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปี
ซึ่งในวันนั้นเนี่ยนายสุรสิทธิ์ก็พูดจาอะไรไม่ค่อยชัด

ก็บอกเพียงแค่ว่าไม่ได้ทำเนี่ย
นะฮะ ไปอยู่ไหนมากครับ ไปบ้านลูกศิษย์ก่อน มันก็ที่ว่าแบบนี้
มื้อนี้เฮายืนยันความบริสุทธิ์ใจจังไดครับมื้อนี้
บ่ได้เฮ็ด กติบอกประมาณนี้นะครับ ได้แค่นี้ละได้แค่นี้
ตำรวจก็พาตัวไปขออำนาจศาลศรีสเกตฝากขังนะฮะ
แล้วทางแม่เขาก็มาใช้หลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินสิบสองไร่
ราคาประเมินล้านสองแสนขอประกันตัว
สารท่านก็อนุญาตให้ประกันตัวไป
แต่ว่าไม่กี่วันต่อมา
นายสุรสิทธิ์ก็ยอมรับสารภาพ
แต่บอกว่ามีความสัมพันธ์
มีเพศสมพันธ์กับเด็กสาวจริงสี่ครั้งเนี่ย

แต่ถ้ามีคนจะมามีเพศสัมพันธ์อะไรด้วยเนี่ย

อันนี้ทีมข่าวเราไปถามคุณหมอให้ด้วยนะคะ

แต่ว่าเบื้องต้นที่แน่ก็โดนข้อหาไป

ข่มขืนเด็กอายุมากกว่า สิบห้า ปี

ทีนี้อีกหนึ่งคนสำคัญในเหตุการณ์นี้
ก็คือนายทวีอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป
นายทวีไปบอกที่บ้านของเด็กผู้เสียหายว่า
มีเคราะห์นะต้องสะดอกเคราะห์นะ
แล้วนายทวีนี่แหละเป็นคนพาเด็กผู้หญิงผู้เสียหายไป
ไปกันสี่คนนายทวีกับลูกสาว
น้องผู้เสียหายอายุสิบเจ็ดแล้วก็ปู่ฤษีคนนี้

นายทวีบอกว่าลูกสาวก็เล่าให้ฟังนะ
ว่าตอนทำพิธีเนี่ยต้องถอดเสื้อผ้าออกให้หมด
ใส่ผ้าถุงให้ปู่ฤษีเขียนลงคาถาที่หลัง

นายทวียืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เข้าไปร่วมพิธีด้วย
แต่ก็ไม่เชื่อว่าปู่ฤษีจะข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบเจ็ดปี

ถ้าเกิดปู่ฤษีมีพฤติกรรมแบบนี้จริง
เขาจะมั่นใจให้ลูกสาวเข้าทำพิธีด้วยได้ยังไง
เพราะว่าลูกสาวอะแต่แล้วว่าลูกสาวนอนกับนายทวีนี่
นอนกับพ่อนี่ก็เด็กผู้หญิงอายุสิบเจ็ดเนี่ยทำพิธีโอ้โหข้ามวันข้ามคืน

เนี่ยค่ะฟังเสียงนายทวีเทียนทองดูค่ะ
ดงว่าระหว่างในคืนนั้นคือเฮาเฮาบ่ฮู้เรื่องเลยแม่นบ่ครับ แต่ตื่นเช้ามาเฮาก็พาเด็กน้อยกลับไปบ้านคือเก่า บ่ได้ไปบ้าน เพราะว่ามันผมมีงาน

เขาใส่ผมไปเลื่อนคดีอยู่ศาลบุรีรัมย์

คาถา เอาเอา ปากกาเขียน อ๋อลง คาถา

รู้ส่ำนั้นล่ะ คือแสดงว่ามื้อนั้นลูกสาวเราก็ไปเฮ็ดคือกัน คือกัน สลับกันไปเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดทีละคน ลูกสาวเราเฮ็ดโดนบ่ครับ ครับ ครับ

ตอนกลางคืน ลูกสาวก็เฮ็ดตอน บ่เฮ็ดแต่กลางคืนนั่นแหละ

คือกัน คือใส่ผ้าถุงแต่ว่าต้องต้องถอดนั่นป่ะครับหรือว่าไม่ต้อง หรือว่า

เพราะว่าสภาพร่างกายเราก็คือเห็นนี่แล้วเห็น
ลูกผมก็ตัวบักใหญ่ ก็คือถ้าเป็นคนปกติธรรมดา
เฮ็ดดอกอยู่สองต่อสองสัน ผม

ทีนี้เรามาสรุปเหตุการณ์ให้เข้าใจง่าย
ตั้งแต่ต้นด้วยภาพกราฟิกจากทีมข่าวของเรานะคะ
เหตุการณ์เริ่มต้นเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม
นะคะนายทวีพร้อมลูกสาวของนายทวี

รับผู้เสียหายวัยสิบเจ็ดปีที่บ้านในอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสเกต
ทำพิธีสะดอกเคราะห์ตามคำแนะนำ

พ่อแม่ไม่ไปพี่สาวก็ไม่ได้ไป

นายทวีพาเด็กสองคนซึ่งก็คือผู้เสียหาย
กับลูกสาวของนายทวีเองอายุสิบหกปี
ขับรถไปรับปู่ฤษีที่บ้าน
ในหมู่บ้านละทายอำเภอกันธรารม

เข้าอำเภอเมืองศรีสเกต
เพื่อไปทำพิธีที่รีสอร์ทที่เกิดเหตุ
ที่นั่นเนี่ยเปิดห้องพักเอาไว้สองห้องนะคะ
ห้องหนึ่งก็คือนายทวี พักกับลูกสาวของตัวเอง
ส่วนอีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องที่ปู่ฤษีทำพิธี
ซึ่งผู้เสียหายเนี่ยก็อยู่กับปู่ฤษีในห้องดังกล่าวนี่แหละค่ะ

ก็จากคำให้การของเจ้าหน้าที่รีสอร์ทนะครับบอกว่า
นายทวีเข้ามาเปิดห้องพักช่วงเวลาประมาณสิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีนะฮะ

ปู่ฤษีเริ่มทำพิธีให้ลูกสาวของเขาเป็นคนแรกก่อน
โดยเริ่มพิธีราวสี่ทุ่ม
ก็ใช้เวลาไม่นานประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ
ลูกสาวก็ออกมาพักที่ห้องพักของนายทวี
คือพ่อกับลูกเขานอนห้องเดียวกัน
อีกห้องหนึ่งเป็นของปู่ฤษีเป็นห้องทำพิธี
และตั้งแต่เวลาประมาณห้าทุ่ม
ปู่ฤษีก็เริ่มทำพิธีให้กับน้องผู้เสียหายที่อายุสิบเจ็ด
ก็ใช้เวลาข้ามคืนไปถึงรุ่งเช้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
คือเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้า
โดยให้เหตุผลว่าต้องทำพิธีสะดอกเคราะห์
นานกว่าลูกสาวของนายทวีที่ทำแค่ชั่วโมงเดียว
เพราะว่าต้องทำพิธีแทนพี่สาวของผู้เสียหายด้วย
เพราะว่าพี่สาวของผู้เสียหายไม่ยอมเดินทางมาด้วย
สำหรับการทำพิธีนะครับนายทวีให้ข้อมูลตามคำบอกเล่าของลูกสาวนะครับ

แต่ว่าลูกสาวบอกก็คือขณะทำพิธีต้องถอดเสื้อผ้าออกหมด
แล้วก็ใส่ผ้าถุงเพื่อให้ปู่ฤษีเขียนลงคาถาที่แผ่นหลัง

จากนั้นครับในช่วงเวลาราวแปดชั่วโมงเนี่ย
ที่ปู่ฤษีอยู่ลำพังกับผู้เสียหายสองต่อสองเนี่ยแหละครับ
ที่ถูกเด็กสาววัยสิบเจ็ดบอกว่าน้องเขาถูกล่วงละเมิดทางเพศถึงสี่ครั้ง
ตอนแรกก็ไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับใคร
ที่สุดแล้วก็ยอมบอกผู้ปกครองแล้วก็ไปแจ้งความ
รุ่งเช้ายี่สิบเจ็ดสิงหาคม
ปู่ฤษีเรียกลูกสาวของนายทวีเข้าไปสวดทำพิธีกับผู้เสียหายอีกเล็กน้อยพร้อมกัน

หลังจากนั้นทั้งสี่คนก็ออกจากรีสอร์ทนะคะ
นายทวีบอกว่าจำเป็นต้องพาทุกคนไปทำธุระที่ศาลจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็พาผู้เสียหายวัย สิบเจ็ด ปีไปส่งที่บ้านในอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษในช่วงบ่าย
แล้วก็พาปู่ฤษีมาพักที่บ้านของนายทวีเอง
เพราะว่าเช้าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมต้องพาปู่ฤษีไปทำพิธีตามที่ลูกศิษย์เชิญที่จังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็กลับมามอบตัวตามที่เป็นข่าวนะคะ
ที่ว่าหายไปไหนวันสองวันนะนะ
ก็คือ ปู่ฤษีเนี่ยเขาสารภาพล่าสุดแหละบอกว่ามีความสัมพันธ์มี เพศสัมพันธ์กับเด็กสาวจริง ค่ะ
แต่เขาไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มเด็กสาวเป็นฝ่ายเริ่ม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยแล้วเหมือนกับพูดว่านายทวีไม่เกี่ยวข้องเนี่ยคือตำรวจเนี่ยต้องไปสืบให้รู้ว่าคือตกแล้วแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นแน่
มันเกิดอะไรขึ้นแน่ คำถามถึงนายทวีเยอะมากนะคะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาหน้าจอตลอดนะตั้งแต่มีข่าวนะคะว่าต้องสอบนายทวีเพิ่มนะต้องสอบเพิ่มว่ารู้เห็นด้วยไหม
เอาลูกสาวไปด้วย เพื่อเพื่อที่จะ คอยบอกว่าตัวเองอยู่อีกห้องนึงหรือเปล่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยใช่ไหมมันต้องไปขยายผลซึ่งตอนนี้ความคืบหน้ามากกว่าที่ นายพ่อปู่ฤาษีคนนี้ สารภาพณขณะนี้ยังไม่มี อืม ค่ะค่ะ
แต่ว่าทางฝั่งของครอบครัวของน้องผู้เสียหายนะครับตอนนี้น้องเขาได้รับการดูแลอยู่แล้วแต่ครอบครัวก็ต้องเข้ารับการดูแลด้วย
เพราะพอนายสุรสิทธิ์ปู่ฤษีได้รับการประกันตัวออกมาครอบครัวของน้องผู้เสียหายบอกว่ากังวลใจมาก กังวลใจเรื่องความปลอดภัยมากนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเดินทางไปพบกับหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษนะครับนางสาวจันที สมนานะฮะ
เพื่อจะสอบถามความเป็นอยู่ของเด็กสาววัยสิบเจ็ดแล้วก็ครอบครัวนะฮะ โดยทางหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษบอกว่า ตอนนี้ได้รับตัว พ่อแม่แล้วก็พี่สาวคนโตมา ดูแลด้วย รับมาตั้งแต่สามสิบ สิงหาคมที่ ผ่านมาเนื่องจาก ทั้ง สามคนก็ เป็นทุกข์ ทาน ข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ แเชื่อว่า ฤาษีจะ มีอะไรไม่ดี มา ที่ บ้านพักเด็กแล้วก็ให้ กำลัง ใจเข้าสู่กระบวนการของบำบัด ฟื้นฟู เสร็จแล้วเนี่ย พอวันรุ่ง ขึ้นเนี่ยเราก็เดินทาง ไปที่ ล้ว ก็ ต้อง ผูกด้าย สายสิญจน์ที่ข้อ มือ เพื่อป้อง
พูดผีปีศาจตามความเชื่อเอาไว้ตลอดเวลาเพราะว่า ปู่ฤษีหรือว่านายสุรสิทธิ์เนี่ยเขาขู่เด็กสาววัยสิบเจ็ดเอาไว้ว่าถ้าไปบอกใครเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำไสยศาสตร์ทำคุณไสยให้ตายทั้งครอบครัวเลย
ทุกคนก็มีความเชื่อว่าปู่ฤษีนั้น จะทำอะไรที่ไม่ดีในขณะที่มาอยู่ที่บ้านพักเด็กหรือเปล่าเนี่ยเขาก็เลยกลัวนะฮะต้องผูกด้ายสายสิญจน์เอาไว้
เจ้าหน้าที่ก็ให้ความมั่นใจกับครอบครัวผู้เสียหาย
ในการเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูนะครับ
ที่ผ่านมาก็พาไปโรงพยาบาลศรีสเกต
ประเมินเรื่องของสุขภาพความเครียด
แพทย์ก็ให้ยาคลายเครียดมารับประทาน
อาการก็เริ่มดีขึ้นนอนหลับทานอาหารได้
ส่วนเรื่องของจิตใจก็ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ต้องให้กำลังใจเด็กมากนะฮะ

เพราะว่าจะต้องไปพูดความจริงในการต่อสู้คดี

แต่ละคนนอนไม่หลับนะคะ

แล้วก็มีการแบบผูกได้สายสิญจน์ในข้อมือ
เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจที่จะตามมา
แล้วก็ยังยังยังคงเชื่อว่า
ฤษีจะมีอะไรไม่ดี

พอวันที่สองที่สามเริ่มนอนหลับ

ให้กำลังใจแล้วก็ให้เด็กลุกขึ้นมา

มีความเห็นจากนายศักดาพลศักดิ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลละทาย
ก็เป็นเจ้าของพื้นที่ที่เกิดเหตุเลยล่ะนะครับ
บอกว่านายสุรสิทธิ์หรือว่าปู่ฤษีตาไฟเนี่ย
พิการแขนขาลีบตั้งแต่กำเนิด

ในความคิดเห็นส่วนตัวแล้วนะ
คิดว่าลำพังตัวฤษีตาไฟ
คนเดียวคงไม่สามารถทำอะไรได้
น่าจะมีคนอื่นกระทำด้วย

เพราะโดยทางร่างกายของเขาแล้ว
ไม่สามารถจะไปวิ่งไล่จับกอดปล้ำใครได้

คนเป็นโปรลิโอจะมีขึ้นได้หรือไม่ได้อย่างไรเนี่ย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะว่าแพทย์ท่านยืนยันมา

วันนี้ก็ไปเจอก็กำลังไปกวาดขยะกวาดหญ้าอยู่ที่บริเวณวัดในพื้นที่นะฮะ ก็บอกสั้นๆเหมือนเดิมบอกไม่ขอให้สัมภาษณ์เพราะว่า คดีไปถึงศาลแล้ว ขอไปสู้กันในชั้นศาลกันแล้ว กันประมาณอย่างนี้ อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าจะทำเรื่องนี้ให้เป็นกรณีศึกษา ครับ
แล้วก็ถามต่อมาว่าผู้ป่วยโปรลิโอ
แขนขาลีบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

จะสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้หรือไม่

ถามแค่ว่าสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้หรือไม่
เราไปถามคุณหมอมาให้ค่ะ
แพทย์หญิงสุชาดาเจมส์สิริค่ะ
ผู้มนุยการกองโรคป้องกันด้วยวัคซีน
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้จริงค่ะ
เพราะว่ามีผู้ป่วยเป็นโปรลิโอ
หลายกรณีที่เขาสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้

ว่ากรณีข่าวนี้เนี่ยค่ะก็จะมีคำถามว่า
คนที่ป่วยเป็นโปรลิโอเหมือนปู่ฤษีคนนี้
แขนขาลีบแบบนี้แขนขาอ่อนแรงแบบนี้
จะสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้หรือไม่

ลักษณะก็คือแขนขาลีบจริงอ่อนแรงจริง
เนื่องจากมีความผิดปกติของเส้นประสาท

แต่เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์
หรือการมีความต้องการทางเพศ
ขึ้นอยู่กับเส้นประสาทอัตโนมัติ
ซึ่งเป็นเส้นประสาทคนละระบบ

ขึ้นอยู่กับระบบประสาทอัตโนมัติค่ะ
เป็นเส้นประสาทคนละระบบกัน
ไม่เกี่ยวกับส่วนควบคุมร่างกาย

เคยมีจริงที่ผู้ป่วยโปรลิโอ

คือมีอาการส่วนใหญ่ก็จะเป็นแขนขาอ่อนแรง
แล้วก็ถ้าดูลักษณะกล้ามเนื้อแขนขาเนี่ย
ก็จะมีถ้าเกิดแอนอ่อนเป็นโปลิโอที่ขาก็
เหมือนอย่างที่เราเคยเห็นในในในหลายๆที่คน

ค่ะ ปกเปียคือไม่ได้มีอาการแข็งเกร็ง

เนี่ยหมอก็ยังเห็นไม่ชัดเนาะกล้ามเนื้อ

ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรื่องประเด็นเรื่องเอ่

ผู้ป่วยโปลิโอเนี่ยมันอาการเขาเนี่ย
เกิดจากเอ่อเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ
แต่ว่าเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ได้หรือไม่ได้เนี่ย
มันขึ้นอยู่กับระบบประสาทอีกระบบนึง
เรียกว่าระบบประสาทอัตโนมัติ ค่ะ
ซึ่งจากประวัติที่ผ่านมานะคะ

เออสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้นะ
มีกรณีที่ทำเป็นภาพยนตร์เลยนะคะ

บางเคสเนี่ยเป็นผู้ป่วยโปลิโอที่
มีการถูกทำการป่วยเป็นโปลิโอของเขาเนี่ย
เกิดจากอาการผิดปกติที่ไขสันหลังที่ระดับสูง สูงขนาดคือเขาต้องน
ตลอดเวลาเนี่ยเขาก็ยังสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ แต่ว่าลักษณะของการมีเพศสัมพันธ์นี้ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของของของอาการโปลิโอของเขา
ว่าเขาสามารถขยับได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ
ซึ่งมันก็ต้องใช้ความร่วมมือจากอีกฝ่ายหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าเขาเป็นแค่โปลิโอแค่ขาข้างเดียวอย่างเงี้ยนะคะ
เขาก็อาจจะพอมีเพศสัมพันธ์ได้ด้วยตัวเองกับฝ่ายตรงข้ามนะ
แล้วเดี๋ยวเขามีอาการเยอะ อันนี้ก็ต้องอยู่ขึ้นกับความร่วมมือของสองฝ่ายละ
ถ้าเกิดว่าร่างกายเขาเอ่อคือภาวะสมองผิดปกติแต่ว่าร่างกายดูโอเค
มีนะคะ คนที่ภาวะสมองผิดปกติแต่ร่างกายดูปกติ
เขาก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้
แต่ว่าถ้าเกิดว่าร่างกายพิการมากนะคะ เอ่อ
มีแขนขาอ่อนแรง มีแขนอ่อนแรงเนาะ
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับคู่ของเขาว่า
คือมันก็ต้องใช้ความร่วมมือทั้งสองฝ่ายว่าเออคู่เขาก็อาจจะต้องต้องช่วยมากขึ้นอะไร
เขาก็ถึงจะมีเพศสัมพันธ์อันนี้ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับคู่นั้นๆเลย
คุณหมอสุชาดาให้ข้อมูลชัดเจนนะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า
ถ้าเป็นเรื่องของการพิการทางสมอง
ก็ต้องดูว่าพิการในลักษณะไหน
ขยับร่างได้มากน้อยขนาดไหน
รวมถึงอาการและความรุนแรงมันรุนแรงแค่ไหน

ก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ
เพราะต้องพิจารณาก่อนว่าพิการด้วยภาวะอะไร
จากกรณีเนี้ยกรณีที่เป็นข่าวกรณีร่างทรงปู่ฤษีตาไฟเนี่ย
ก็ต้องให้หมอผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทวินิจฉัยนะคะ
ว่าพิการในลักษณะไหน
ความผิดปกติครอบคลุมมากน้อยแค่ไหน
ถ้าดูตามข่าวไม่สามารถอธิบายได้ว่าจะหนักขนาดไหน
เอาเป็นว่าคดีนี้น้องยืนยันว่าน้องถูกข่มขืน

ส่วนนายปู่ฤษีตาไฟเนี่ยบอกว่าเขามาทำผมเอง
นั่นเท่ากับว่าต้องให้น้องเป็นคนบอกนะ
ต้องให้น้องสบายใจแล้วก็บอกออกมาให้หมดว่า
ถ้าถูกข่มขืนเนี่ยโดยสภาพร่างกายเนี่ยเขาทำคนเดียว

น้องรู้สึกว่าไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คือตื่นขึ้นมาหนูก็รู้แค่ว่าหนูถูกข่มขืน

แต่ที่แน่ทางครอบครัวของน้องได้พาน้องไปตรวจร่างกายแล้ว
คุณหมอก็วินิจฉัยแล้วว่ามีร่องรอยของการถูกข่มขืนจริง

อันนี้ก็ต้องให้ตำรวจสืบสวนขยายผลแล้วล่ะครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับกรณีนี้